ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาจนถึงวันจันทร์สามวันแล้ว
สำหรับประชาชนที่เดินทางในช่วงเทศกาลสงคราน
มีการยึดใบอนุญาตขับขี่ไปแล้วนะคะจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า คน
ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับไปแล้วจำนวน เจ็ดสิบห้า คัน
ใช่ครับแล้วก็หลายจังหวัดนะครับยังพบว่ามีการเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนใหญ่ก็เป็นการเมาแล้วขับง่วงแล้วขับเกิดขึ้นมาบ่อยครั้งทีเดียวครับ
ที่จังหวัดน้องคายครับเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักไปชนแผงกั้น
ถนนข้างทางตกในร่องกลางถนนที่บริเวณถนนมิตรภาพ
หนองคายอุดรธานีช่วงขาออกครับมีผู้บาดเจ็บสองคนติดอยู่ภายใน
คือนายปรีชาสุวัสดิ์อายุสามสิบสี่ปีซึ่งเป็นคนขับ
บาดเจ็บถูกรถทับอาการสาหัสนะครับ
ด้านข้างเนี่ยก็พบนางสาวปิยนาศหลักฐานอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งบาดเจ็บเล็กน้อย
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นไม่ได้ยินเสียงเบรก
แต่ก็ได้ยินเสียงชนแผงกั้นคาดว่าน่าจะหลับใน
จึงรีบออกมาดูแล้วก็ช่วยเหลือกันแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเกิดอุบัติเหตุรถเก๋ง
พุ่งชนท้ายกับรถยนต์สองแถวรับจ้างจนมีผู้เสียชีวิตคาที่หนึ่งคน
และนางสุธรรมตาจันดีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีผู้โดยสารเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ
ส่วนอาสาสมัครทหารพรานสมใจฟูสวัสดิ์อายุ ยี่สิบหก ปี
สังกัดกองร้อยทหารพรานกรม สามสิบเอ็ด จังหวัดพะเยา ขับรถเก๋งก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ต่อมาตำรวจก็ตามไปสอบปากคำอาสาสมัครทหารพรานสมใจที่โรงพยาบาล
แล้วก็ให้เป่าแอลกอฮอล์พบว่ามีปริมาณ ห้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
จึงคุมตัวดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท
และมีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายเกินนะครับ
ก็ทำให้เป็นเหตุเฉียวชนทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บและเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดพิสุนโลกตำรวจและทหารกว่า ห้าสิบ นาย
ตั้งด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์บนถนนสายหลักของเมืองพิสุนโลก
เมืองต้นไม่พบผู้เมาแล้วขับ
แต่หากเจ้าหน้าที่ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่
และมีปริมาณเกินกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
จะถูกจับกลุ่มแล้วก็ถูกยึดใบอนุญาตขับขี่นะครับ
แล้วก็ยึดรถด้วยโดยไม่มีข้อยกเว้น
ส่วนรถของกลางที่ยึดไว้ก็จะไปเก็บไว้ที่กองพลทหารราบที่สี่

โดยผู้ครอบครองก็สามารถนำเอกสารหรือหลักฐานไปขอรับรถคืนได้นะครับ
หลังจากหมดช่วงของเทศกาลสงครานภายในเจ็ดวันครับ
ด้านคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชสรุปสามวันอันตราย
ช่วงวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดเมษายนนะครับ
มีความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยประมาท
ด้วยการดื่มแล้วขับจำนวน สามพันแปดสิบห้า คน
ส่งผู้กระทำความผิดดำเนินคดีไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คน
ใบอนุญาตขับขี่ สองร้อยห้าสิบห้า คน
และเจ้าหน้าที่ที่จำเป็นยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการ
ดื่มไว้ดื่มแล้วก็ไม่ขับนะฮะเอาไว้เจ็ดสิบห้าคันนะครับแบ่งเป็นรถจักรยานยนต์

โดยเจ้าของรถก็สามารถติดต่อขอรับคืนรถได้หลังช่วงของสงกราน
หากไม่ติดข้อกำหนดทางคดีครับ
สำหรับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
นอกจากจะทำให้ความสามารถในการขับขี่ลดลงแล้ว

ถูกยึดรถไม่มีรถที่จะใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ